ฉันมาแล้วจ้าอยู่นี่แล้วนะขยับมาไกลตะละวา
สบายสบายถูกใจก็คบกันไป คบกันไป
เพราะฉันเป็นคนไม่คิดอะไร

คือเห็นเพื่อนเครียดก็ร้องเพลงให้ฟัง
ตอนแรกฉันพาไปสวนสนุกเลยทำไมมาจบที่บ้านพักคนชะลา
ไม่ใช่เพราะว่าทุกคนก็ต้องสบายทุกคนต้องมีความสุข
เจอพี่เบิร์ตมันมีความสุขล้นปลี
คุณผู้ชมค่ะบอกเลยพี่เบิร์ตกลับมาแล้วนะคะ
กลับมาอีกครั้งมาร้องเพลง แบบนี้คุณ ผู้ชม เออ อุ้ย นี่ไง โอ้
แฟนพี่เบิร์ตเตรียมกรี๊ดได้เลยนะคะ
พี่เบิร์ตเนี่ยเตรียมระเบิดความมันในคอนเสิร์ตของพี่เบิร์ตปลายปีนี้
เดือนพฤศจิกายนแน่นอนเตรียมวอร์มร่างกายให้ดีเลย
แล้วก็เมื่อวานนี้ค่ะพี่เบิร์ตได้เดินทางไปซ้อมคอนเสิร์ตการกุศล
บอกว่าตอนนี้พี่พร้อมมากเลย
ขนเพลงแล้วก็แขกรับเชิญสุดพิเศษไปมอบให้กับแฟนเพลงอย่างเต็มที่
ก่อนจะมีการพูดขำระหว่างที่ให้สัมภาษณ์ว่า
ช่วงนี้อะไรมันก็ขึ้นราคา
ตัวคอนเสิร์ตพี่มันก็อาจจะมีขยับขึ้นราคานิดหน่อยนะครับ
แต่ว่าค่าตัวพี่เบิร์ตไม่ได้ขึ้นนะครับแหมมีการหยอดด้วยนะคะ
มีงานเพลงมาให้แฟนเพลงได้เตรียมสนุกแล้วค่ะ
งานนี้ผู้สื่อข่าวก็เลยขอถามถึงเรื่องงานละครต่อเลยละกัน

หวนกลับมารับมีผลงานละครโชว์ฝีไม้ลายมือแฟนให้ได้ชมอีกหรือเปล่า
งานนี้พี่เบิร์ตจะว่ายังไงไปฟังกันค่ะ
ดูกันเหรอ เล่นเป็นสี่ร้อยปีแล้วนะ เอาดูนะพี่เบิร์ดไม่ได้เล่น รับเชิญก็ยังดีพี่เบิร์ด อ่า อ่ามีมีข้อจำกัดอะไรบ้างบอกผู้จัดเลยค่ะพี่เบิร์ด รับเชิญไม่เล่น พ่อพ่อไม่เล่น ใครก็ได้พ่อกูไม่เล่น เออไม่ใช่พ่อไม่ใช่น้าไม่ใช่อาไม่ใช่ พี่อย่างเดียวไว้เฮ้ยพี่อย่างเดียวไว้เฮ้ย เป็นไงพี่เบิร์ด forever ตลอดกาลและตลอดไปนะคะหลายคนเห็นแบบนี้